ที่จังหวัดชุมพรคุณผู้ชมครับสลดลูกป่วยจิตเดินเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลเมตรแจ้งพ่อถูกฆ่า
คือตอนแรกตำรวจก็เฮ้ยจริงเหรอมีคนถูกฆ่าตายจริงเหรอ
ไปตรวจสอบดูจริงคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่า ใครอะ ใครฆ่านั่นแหละครับคือปัญหา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมครับหมู่สิบสามตะบนตะโก อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ไปเจอศพนายเกษมฉัดเฉลิมวุฒิอายุเจ็ดสิบเก้าปีเจ้าของบ้านโอ้โหเลือดเต็มเลยนะครับ
อยู่ระหว่างตู้เสื้อผ้ากับจากเย็บผ้ามีแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่ต้นคอข้อศอกขวา
แล้วก็แผ่นหลังแผลเพียบ ในที่เกิดเหตุมีร่องรอยคล้ายการต่อสู้กันคุณผู้ชมฮะ
แต่ไม่พบการรื้อค้นเข้าของนะ ตำรวจสภทุ่งตะโกนะครับก็เก็บมีดขวานเคียว
แล้วก็ขอมีคนในบ้านไปตรวจสอบจะหารอยนิ้วมือแฝงครับคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้นายเด่นพงศ์อายุห้าสิบเอ็ดลูกชายของผู้ตายไปแจ้งความที่สภ.ทุ่งตะโกบอกว่า
พ่อผมถูกฆ่าอยู่ในบ้านนะ เขาเล่าบอกว่าตื่นเช้ามานะครับยี่สิบเก้ามิถุนายนพ่อตายแล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่านอนหลับตั้งแต่สามสี่ทุ่มเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับทะเบียนจังหวัดชุมพรไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่ระหว่างทางรถมันเสีย รถมันเสียเสียหลักนะเสียหลักเสียหลักตกลงไปในน้ำนะครับ
ก็เลยทิ้งรถแล้วเดินต่อเจ็ดกิโลเมตรนี่มอเตอร์ไซค์ที่เสีย
จนมาถึงถนนใหญ่ก็อาศัยรถชาวบ้านมานี่แหละมาที่โรงพักนี่แหละ
แต่ตำรวจนะครับแม่ยังไงอะตำรวจบอกทำไมเด่นพงษ์ให้การวกวน
ให้การงงล่ะครับ จึงติดต่อไปที่นางสาวดวงรัฐฉัตรเฉลิมวุฒิอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
น้องสาวของนายเด่นพงศ์ คือบอกขอไปดูที่บ้านหน่อยเถอะ
เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะเชื่อเด่นพงษ์เล่าเท่าไหร่ นางสาวดวงรัตน์บอกว่า อืม
พี่ชายเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะอยู่กับพ่อสองคนนะ
ส่วนเธอเนี่ยอยู่บ้านห่างออกไปสักสองร้อยเมตร ไปดูที่บ้านตำรวจไปดูบ้าน
เออพ่อถูกฆ่าจริงๆเบื้องต้นตำรวจสอบปากคำเด่นพงศ์
ซึ่งก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่กับผู้เสียชีวิตไง
แล้วก็เก็บ ดี เอ็น เอ รอยนิ้วมือนะครับไปเปรียบเทียบกับของมีคมที่ยึดไว้ไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลทุ่งตะโกครับ
ขณะที่นางสาวดวงรัฐนะครับก็บอกว่าไม่อยากจะคิดแล้วว่าคนก่อเหตุคือพี่นะ
จึงขอให้ตำรวจนะครับสืบหาตัวคนร้ายที่แท้จริงให้ได้ครับ